โซเชียลมีเดียกันหน่อยนะคะสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
แล้วก็เอาไปใส่รูปปั้นของย่าโมที่เมืองนครราชศรีมาเนี่ยนะคะ
โอ้โหคุณคะไม่มีใครเขาชมกันหรอกค่ะมีแต่คนเขาด่านะคะ
แล้วก็นี่แหละค่ะที่ต้องด่าเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่า
หันมากราบไหว้เขาสิมีประโยชน์กว่าอีก
ประโยคนี้มันยิ่งทำให้ชาวโคราชเจ็บใจ
แล้วไปเรียกอนุสวริยโมว่าอีด้วย

แต่เขาก็ไม่ลบนะเขาก็ไม่ลบนะสำหรับเจล่าเนี่ยนะคะ
ยังมีต่อเนื่องอีกอันนี้เป็นรายที่สองค่ะ
ทีนี้เป็นผู้ชายเอาหน้าตัวเองตัดต่อ
มาใส่รูปย่าโมแบบนี้อีกแล้วอะ
ทำแบบนี้อีกแล้ว เออแล้วก็ทำคาถาไว้ด้วยนะบอกว่า บทเรียนก็มีนะ
คาถาบูชาณมังกะละมังนังกระตังสมีติเย
เออถ้ากระมังเยอะก็ซักผ้าไปเลยเนาะ
เนี่ยท่องสามจบแล้วกราบเลยบอกแบบนี้
และนี่เป็นหน้าของผู้ชายเนี่ยนะคะ
คุณเหมือนเดิมค่ะไม่มีใครชมมีแต่คนด่า
หันมาไห้เฮียดีกว่าแล้วในเฟซบุ๊กเนี่ยถล่มเลยมั้
ใช่ค่ะถูกถล่มจนตอนนี้ปิดไปแล้ว
และปิดแบบไม่บอกไม่กล่าวไม่มีคำขอโทษใด
ทีนี้เขาก็ไล่ตามกลับไปซิเฟซบุ๊กนั้นมันมาจากไหนเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เอาเจ้าของเฟซบุ๊กนะ
อยู่ที่เมืองบันดุงจังหวัดชาวาประเทศอินโดนีเซีย
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องไปตรวจสอบย้อนหลังอีกว่า
ตัวเขาเองเป็นคนทำหรือถูกแฮ็กเฟซบุ๊ก
หรือมีใครแค่เอารูปเขามาแล้วก็เอามาตัดต่อ
เพื่อให้เขาถูกเกลียดชังอันนี้จะต้องตรวจสอบนะคะ
ซึ่งคนที่ยืนยันว่าเรื่องนี้จะต้องตรวจสอบก็คือ
นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรี
มาบอกว่าการทำแบบนี้มันย่ำยีจิตใจชาวเมืองโคราช
ซึ่งชาวเมืองโคราชให้ความเคารพสัทธาย่าโมอย่างมาก
เรื่องนี้ทำเล่นไม่ได้มองเป็นเรื่องตลกไม่ได้
เพราะย่าโมถือว่าเป็นวีรสตรีของไทย
ขอประนามการกระทำของคนพวกนี้หลังจากนี้ไปเจอกัน
นิติกรจังหวัดไปประสานตำรวจปอท.
สืบค้นหาต้นต่อผู้โพสต์ทั้งหมดแล้ว
และจะดำเนินคดีอย่างแน่นอนนะคะ